คุณผู้ชมครับเมื่อสัปดาห์ก่อนเรามีการนำเสนอเรื่องราวของคุณแม่ท่านหนึ่ง
อายุแปดสิบปีแล้วถูกลูกชายที่เมาแล้วก็อยากกินมาม่า
ใช้แม่ไปซื้อให้แม่ก็ไม่ไปซื้อลูกชายก็ชกต่อยทำร้ายแม่จนหน้าปูดบวม
สุดท้ายตามจับกลุ่มได้แล้วไปดูหน้าของลูกคนนี้กันหน่อย
จับได้ถึงบ้านนี่แหละครับนะฮะตำรวจสพทุ่งเสลี่ยมนำกำลังเข้าไปที่บ้านพักแห่งหนึ่งที่จังหวัดสุโขทัย
คุมตัวนายวิไลอายุสี่สิบห้าปีเป็นลูกชายที่ทำร้ายร่างกายแม่
แม่เขาคือนางล้วนวัยแปดสิบปี คือเขาทำร้ายแม่เพราะเขาโมโห
เขาเมาแล้วเขาอยากกินมาม่า แม่ไปซื้อให้หน่อยอยากกินมาม่าแม่ก็ไม่ไป
แม่ก็บอกว่าอ้าวตอนกินเหล้าก็ยังไปซื้อเองได้ทำไมกินอยากกินมาม่าไปซื้อเองไม่ได้
คือแม่เพิ่งกลับมาจากโรงพยาบาล แม่ไม่สบายแม่บอกแม่แม่ปวดหัวมากแล้วแม่จะนอน แม่ป่วย
สุดท้ายทำยังไงโมโหครับต่อยแม่บาดเจ็บตาซ้ายบวมเขียวช้ำปากก็แตกเย็บห้าเข็ม
ลูกทำร้ายแม่นะคุณผู้ชมเหตุผลคือก็แม่ไปซื้อของให้ไม่ได้แม่ป่วยแม่ไม่สบายนะครับ
ขณะที่กำลังเข้าไปจับเนี่ยนายวิไลก็ยังคงนอนหลับอยู่ในบ้านนะตื่นมาก็ล้างหน้าล้างตาตำรวจก็รอจับกลุ่มอยู่นี่แหละครับ
ตำรวจเข้าไปปลุกถึงที่นอนเลยนะฮะแล้วก็เอาตัวไปสอบสวนที่โรงพักนายวิรัยก็ยังสลึมสลืออยู่ครับ
ตื่นนอนแล้วก็ให้การว่าไม่รู้มาก่อนเลยนะว่าแม่ไปแจ้งความเขาเนี่ย เออไม่รู้เลยว่าแม่ไปแจ้งความเขา
ข้อหาทำร้ายร่างกายเพราะแต่ละวันเนี่ยไม่กินเหล้าก็นอน มีอยู่สองอย่าง ทำอยู่สองอย่าง
มากินเหล้าเมาเสร็จก็นอนก็นอนมีอยู่แค่นี้ไม่รู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
และภาพนี้คือเป็นจังหวะที่เขาเจอกับแม่ใช่ไหม
จะให้ขอเข้ามาแม่ก็เนี่ยก็สั่งสอนไปแล้วครับนะฮะนางล้วนก็
คือตามหน้าตาของคุณแม่คนนี้ก็ยังเป็นรอยเขียวช้ำอยู่หน้าตาซ้ายที่คาง
แล้วก็ไหล่นะปากคุณแม่ก็เย็บไปนะครับก็บอกกับนักข่าวบอกว่า
ที่ต้องจับลูกชายติดคุกเนี่ยเพราะต้องการจะดัดนิสัยลูกครับ
ไม่ต้องการให้ไปทำแบบนี้กับใครทำกับแม่แม่ไม่ว่าอย่าไปทำกับคนอื่น
จากนั้นก็เดินทางไปที่โรงพักเหมือนกันทันทีที่นายวิรัยเจอแม่
ที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้เนี่ยนะสำนึกผิดนะ ก้มกราบเท้าขอโทษแม่
คุณแม่ก็สั่งสอนไปด้วยความเสียใจ พร้อมกับบอกว่าที่ต้องแจ้งจับแก๊เนี่ย
ฉันเนี่ยนะน้ำตาตกในเลยนะคือใครแม่คนไหนจะไปแจ้งจับลูกตัวเองอะ
ไม่มีหรอกแต่มันทนไม่ไหวไปฟังบรรยากาศช่วงนี้หน่อยนะฮะ
รับกรรมไป บอกสอนแต่ก็บอกฟังสำนึกบอกว่าเนี่ย เมียนี่นะเป็นคนจับอะเป็นคนสั่งให้เจ้าหน้าที่ไปเอาเนี่ยให้รู้สึกไว้ น้ำตานะว่าตกทางนอกหรอกมันตกทางไหนอยากบอก
ตั้งแต่พัดตั้งคง จนมาถึงเท้าทุกวันนี้นะสี่สิบห้าปีจริงๆบ่เอิญ

บ่รู้เรื่องแม่บอกให้เสาคือว่าเสาเสา
ห่วงแต่เราว่าห่วงพ่อห่วงแม่
วางแล้ว แล้วมันเป็นยังไงบ้างเนี่ย
รู้สึกบ่ แม่อดทนมาแล้วเท่าไหร่
ให้คิด บวชก็ได้บวช
ได้เป็นเณรก็ได้เป็นได้เป็นพระก็ได้เป็น แล้วรู้สึกว่าน้ำตานะบ่ออกให้ลูกเห็น
มันตกอยู่ทางไหน

คือเราเข้าใจความรู้สึกของคุณแม่คนนี้นะ
น้ำตาไม่ตกให้เห็นหรอกมันตกอยู่ข้างใน

เลี้ยงลูกมาในท้องเก้าเดือน

แล้วต้องเป็นคนจับลูกเข้าไปอยู่ในคุกเพื่อแบบจำกัดอิสรภาพลูก

อายุสี่สิบห้าปีแล้วเลี้ยงมาตั้งแต่อยู่ในท้อง
น้ำตาไม่ออกมาสักหยดแต่มันตกอยู่ข้างใน

สุดท้ายผมก็ยอมรับผิดก็กราบ
ที่คุณแม่เขาแจ้งไว้คือทำร้ายร่างกาย
แก่บุพการีแล้วก็นำตัวไปฝากหางที่เรือนจำต่อไป
ก็หวังว่าออกมาก็จะเป็นคนดีของคุณแม่แล้วกันนะครับ